บอกว่ารับรองแล้วจ้านะครับ

เพราะว่าเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี่เอง
กรกตเขานะครับมีมติประกาศรับรองสอสอ
ทั้งแบบแบ่งเขตและบัญชีรายชื่อครบทั้งห้าร้อยคนแล้วนะครับ
สำนักงานกรกตได้เสนอผลการนับคะแนนการเลือกตั้งสสทั้งแบบแบ่งเขต สี่ร้อย เขต
และแบบบัญชีรายชื่อหนึ่งร้อยคนนะครับ
รวมถึงผลการตรวจสอบเบื้องต้น ว่าการเลือกตั้ง สุจริตเที่ยงธรรมหรือไม่นั้น
ตรวจสอบและพิจารณาแล้วเห็นว่าให้ประกาศผลการเลือกตั้งแบบแบ่งเขต สี่ร้อย เขต
บัญชีรายชื่อครบหนึ่งร้อยคนถือว่าเป็นการประกาศรับรองผลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ทั้งนี้ผู้ที่รับการรับรองนะครับให้มารับหนังสือนะครับ
ได้ในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ มิถุนายน ระหว่างเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกา

นายแสวงยังกล่าวถึงข้อร้องเรียนการทุจริตการเลือกตั้งในหลายเขตว่า
ขณะนี้ยังอยู่ระหว่างนะครับ สำนักงานกำลังพิจารณา
ซึ่งมีกรอบระยะเวลาให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งปี
แต่ที่ต้องประกาศ สี่ร้อย เขตไปก่อนเพราะมองว่า
กระบวนการพิจารณาสืบสวนไม่สามารถทำให้แล้วเสร็จ
ภายในระยะเวลาหกสิบวันตามที่กฎหมายกำหนดได้
เพราะต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ที่จะได้มีโอกาสแก้ต่างให้กับตัวเอง
จึงได้ประกาศผลไปก่อนโดยไม่ตัดอำนาจการตรวจสอบของกกตครับ